คืนนี้นะคะมีเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะที่โรงงานแห่งหนึ่งในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบ เขตราชบุรณะนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันไประงับเหตุนะคะ
หนึ่งในผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือก็คือดรนิติพัฒน์นิติพงศกุล
เป็นรองประธานอพรเขตราชบูรณะ
เป็นผู้มนุยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนาการศึกษานานาชาตินะคะ
คือทางสถานีตำรวจนครบาลราชบุรณะได้รับแจ้ง
ก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากสถานีดับเพลิงประชาอุทิศและทุ่งครุเข้าไประงับเหตุ
หนึ่งในนั้นก็คือดรนิติพัฒน์นี่แหละค่ะ
คือตอนที่เข้าไปช่วยกันระงับเหตุเนี่ย
ไม่มีแสงเพลิงนะคะแต่มีกลุ่มควัน
ก็เลยมีการจัดชุดปฏิบัติการภายในอาคารเข้าไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอสารเคมีอยู่ในถังพลาสติกอะค่ะ
เบื้องต้นรู้ว่าเป็นด่างทัพทิมกับฟอร์มาลีน
พนักงานโรงงานเตรียมนำมาทำความสะอาด
แต่ว่าเกิดการลุกไหม้ภายในถัง
กลิ่นเนี่ยเหม็นฉุนรุนแรงมากนะคะ
คาดว่าสารเคมีรั่วไหลด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดกั้นจุดเกิดเหตุห้ามเข้าไปในพื้นที่
แล้วก็ใช้เครื่องระบายควันเพื่อให้สารพิษเจือจาง
หลังเกิดเหตุดรนิติพัฒน์
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาเข้าไปช่วยเหลือค่ะ

อันนี้เป็นภาพขณะที่ดรนิติพัฒน์ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ถ้าสังเกตดูตลอดการให้สัมภาษณ์
ไม่มีท่าทีผิดปกติ
ไม่ได้แสดงอาการป่วยอะไรเลยนะคะ

หลังจากให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
รนิติพัฒน์หมดสติค่ะ

สุดท้ายเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหันมากอะค่ะ
ครอบครัวเสียใจมากโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ
มุกดาหงโตอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
คุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาพอรู้ข่าว
ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า

คุณแม่เปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะ
คุณแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้ได้รับโทรศัพท์
แจ้งคุณแม่ว่าให้ไปโรงพยาบาลด่วนเลย
ตอนนั้นเนี่ยก็รู้แค่ว่าดรนิติพัฒน์หรือว่าลูกเนี่ยนะ

แม่บอกว่าคิดในใจว่าคงไม่มีอะไร

แต่พอคุณแม่ไปถึงโรงพยาบาล
คุณแม่บอกว่าแทบสุดนะคะ
เพราะรู้ว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
พยายามเดิน เข้าไปหาลูกชาย

ไง
เขาเหมือนเขาไม่ได้ตาย
แม่ก็ไปกอดลูกหอมลูก

ไม่มีใครเชื่อหรอก

ครูตายครูตายได้ไง
ทูแข็งแรงรูปร่างเขาล่ำ

หมดเพราะแกเป็นครูสอนอะไร

ภูมิใจเขา

มัครเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนบอกเลยว่าตกใจมากนะคะนี่ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของอาชีพนักดับเพลิง กลุ่มศูนย์วิทยุเทพอินทรี ก็บอกว่านี่เป็นการสูญเสียประธานกลุ่มผู้ที่มีความสามารถผู้ที่เสียสละทุ่มเทให้กับงาน
ทุกครั้งที่มีเหตุดรนิติพัฒน์จะเป็นหน่วยหน้าค่ะ
พร้อมลุยทุกสถานการณ์เสมอ
เพราะท่านเป็นหน่วยลุยไงหน่วยนำหน้า
หน่วยท่านเสี่ยงมากแล้วตัวท่านเองเป็นเป็นคนลุยนะครับ
ท่านเป็นคนลุยท่านจะต้องถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ท่านจะต้องถึงถึงก่อนเลยปุ๊บแล้วท่านจะเข้าไป
อันนั้นท่านก็ได้รับรางวัลจากศูนย์
เพราะถ้าไม่ได้ท่านช่วงนั้นนั่นแย่เลยเพราะสารเคมีรั่ว
แล้วท่านเป็นคนเก่งเรื่องสารเคมีท่านจบหลักสูตรสารเคมีด้วยนะครับ
แล้วก็จบที่อับจบแทบจะจบทุกคอร์สนะครับ
แล้วก็ได้รับรางวัลทุกคอร์สยังนอนไม่หลับเพราะยังคิดว่าเรื่องไม่น่าเกิด
มันไม่น่าเกิดเลยครับพี่น้องทุกคน
ทุกคนเมื่อคืนตอนไปรับศพเนี่ยเกือบสองร้อยคน
เกือบสองร้อยคนนะครับไม่มีใครหนีเลยนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาล อยู่จนรอรถ พาไปรับตา
แล้วก็จากข้อมูลที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งเป็นอพปรเขตราชบุรณะนะครับ
ซึ่งได้เข้าไประงับเหตุร่วมกันกับดรนิติพัฒน์บอกว่า
เมื่อวานตอนประมาณหนึ่งทุ่มหลังมีการได้รับแจ้ง
ดรนิติพัฒน์พร้อมกับเจ้าหน้าที่อพปรก็เดินทางไปยังโรงงาน

แล้วก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากตัวอาคารเต็มไปหมดเลย
นิติพัฒน์เนี่ยก็สวมชุดแล้วก็หน้ากากป้องกันอย่างมิดชิดแล้วนะครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะสวมหน้ากากหรือเปล่า
คือสวมแล้วมิดชิดตามมาตรฐานที่เขาวางเอาไว้

ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่ทราบว่าเป็นควันที่เกิดจากสารเคมีอะไร
เป็นด่างทัพทีมหรือว่าเป็นฟอร์มาลีนหรือเปล่านะฮะ
เมื่อเข้าไปตรวจสอบภายในอาคารซึ่งกั้นเป็นห้องประมาณแปดห้อง
พบที่มาของกลุ่มควันที่เกิดขึ้นในถังพลาสติกประมาณสักยี่สิบลิตร
ในถังเนี่ยบรรจุด่างทัพทิมแล้วก็ฟอร์มารีนอยู่
สมกันโดยที่ไม่ได้สัดส่วนวางเอาไว้กลางห้องทั้งแปดห้องเลย
แล้วก็มีแสงเพลิงลุกไหม้เศษกระดาษอยู่ที่ด้านข้างถัง
รนิติพัฒน์ก็นำทีมออกมาจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปอยู่ที่บริเวณลานโล่งของโรงงาน
ห่างจากห้องที่พบสารเคมีสักประมาณสิบเมตร
ซึ่งจุดตรงนี้ก็มีอากาศถ่ายเทสะดวก
ก่อนจะถอดหน้ากากออกเพื่อปรึกษากันว่าวางแผนยังไง
จะเข้าไปดับเพลิงยังไงนะครับระหว่างนั้นเนี่ยจู่จู่
รนิติพัฒน์ก็เดินไปยังรถพยาบาลก่อนจะหมดสติไป
โดยพบว่าหัวใจหยุดเต้นทันทีเลยนะครับ
ระหว่างการนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรณะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วแต่ไม่เป็นผล

รนิติพัฒน์ก็เสียชีวิตลงในที่สุดนะครับ
ขณะที่จากการสอบถามนายเกรียงศักดิ์สรวิชัยนะครับ

เป็นอาสาสมัครศูนย์วิทยุเทพอินทรีย์นะฮะก็เข้าไปช่วยกระงับเหตุบอกว่า
ยังไม่ทันเข้าไปในตัวอาคารเลย

เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีกลิ่นสารเคมีแรงมากเลย
เข้าไปปุ๊บก็แสบตาแสบจมูกหายใจไม่ออก

และหน้ากากป้องกันก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ

ทำน้ำหอม ก่อนเกิดเหตุพนักงานโรงงานกำลังผสมสารเคมี ระหว่างด่างทับทิมกับ
ฟอร์มาลีนเพื่อทำการฆ่าเชื้อเตรียมทำห้องแล็บปลอดเชื้อบรรจุน้ำหอม
นางสาวปุณณภาบุษยาจารุกุลอายุ สามสิบ ปี เป็นผู้จัดการโรงงานค่ะ ตอนนี้
พนักงานสอบสวนสนราชบุรณะจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องกับโรงงานนี้มาสอบสวนนะคะ
เพื่อสอบถามถึงขั้นตอนการผสมสารเคมีว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้ามีความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ